แต่ข่าวนี้ไม่เฉียดค่ะคุณผู้ชม
พอเสียหลักมาแล้วก็มาชนรถที่จอดอยู่สองคันรวด
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคุณไปเก็บของท้ายรถ

คือพอหลังจากชนแล้วภาพก็มืดไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
จังหวะชนแรกนะฮะแล้วก็ไปชนคุณลุงเนี่ย
นี่ตอนเกิดอุบัติเหตุรถคันนี้เนี่ยแหละค่ะเสียหลัก
ชนรถที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ถลายไปชนกับรถกระบะ
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีคนยืนอยู่ท้ายรถน่ะ

เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คุณผู้ชมนี่จุดเกิดเหตุอยู่ตรงหน้าธนาคารกรุงเทพที่สาขาตราด
เกิดขึ้นเมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาเลย
แล้วทีนี้ตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็เลยต้องไปช่วยเหลือ
คนเจ็บที่เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็คือนายเจริญขาวฉลาดอายุห้าสิบเจ็ดปี

ที่บริเวณศีรษะนี่เป็นแผลชะกันเลย
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือ
ธรรมสถานตราดเนี่ยก็ต้องประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด
สงสารคุณลุงนะกำลังเก็บของอยู่ท้ายรถตรงนี้พอดีเลยนะ

จนมันมีแรงกระแทกไปอยู่บนทางเท้าอะ ครับ

ข้าวของหลังรถนี่กระจายเกลื่อนเลยนะคะ

แล้วคนที่ขับเนี่ยคือนายอนุชิต

ถามว่าเห็นรถแบบนี้คนขับหนักไหม
คนขับเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เขาบอกว่าขับออกมาจากร้านข้าวต้ม
ขับมาตามทางตรงปกติเลย
พอมาถึงจุดตรงนี้มันมีรถออกมา

เอาให้ให้เขาเล่าหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขับออกมาตรงๆนะฮะแล้วก็นึกออก ขับมาตรงๆเลยแล้วก็เหมือน มีรถออกมาตรงเนี้ยก็ คือเราหักหลบใช่ไหมครับ ไม่ เดี๋ยวพี่ดูในกล้องแล้วกันนะฮะ เออเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่ามันเหมือนมีรถออกมา
เขาก็เลยเสียหลักไปชนท้ายรถคันนั้นนะครับ
แต่ต้องดูต้องดูว่ารถคัน
เขาจอดอยู่เฉยหรือถอยออกมา
นี่คันนี้ ใช่คันที่เขาบอกว่าเขาชนคันแรกเนี่ยนะครับเนี่ยมันเหมือนเอ๊ะถอยออกมาหรือเปล่า อ๋อคันขาวๆ
หรือว่าจอดอยู่เฉยนะครับทีนี้ก็ต้องถามคนขับรถเนี่ยที่โดนชนคันแรกเนี่ย
ผู้ขับก็คือนายสุพศมณีเพชรอายุสี่สิบเก้าปี

แต่ว่านายสุพธเล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับรถคันดังกล่าวเนี่ย
กำลังเลี้ยวรถเข้าจอด

เพื่อที่จะเอาของมาขายในตลาดสด
และขณะกำลังจะลงจากรถปรากฏว่ารถฟอร์จูเนอร์คันสีขาว
มาชนท้ายทำให้รถของเขาถลายไปชนรถกระบะสีแดงอีกคัน

ทำให้คนที่ยืนอยู่ท้ายรถกระบะสีแดงได้รับบาดเจ็บ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องไปถามลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะ
ไปถามคุณสมชายสติดีก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนั้น
เป็นช่วงที่นายเจริญนายเจริญก็คือพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
กำลังเก็บกวาดเก็บร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยพ่อค้าเนี่ยน่าจะกำลังขนของมาไว้ที่ท้ายรถไงคุณ

คือร้านมันปิดแล้วนะฮะก็เป็นจังหวะพอดีนะครับ
ใช่ค่ะก็เนี่ยก็เลยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วล่าสุดเนี่ยทางด้านญาติญาติเนี่ยนะคะก็ไปที่สภเมืองตราด

คือเขาให้ตรวจสอบรถรถรวมถึงคนขับรถคันต้นเหตุหน่อย
ว่าเอ๊ะที่เขาบอกเนี่ยบอกว่าไปกินข้าวต้มมา
แล้วเหมือนจะมีรถถอยมาตัวคนขับนั้นน่ะเมาหรือเปล่า
เขาไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะ
เขาให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุนะ

ร้อยเวรผู้หญิงสักถามว่าขับรถมายังไง
เสียหลักอะไรหรือเปล่าดื่มอะไรมาหรือเปล่า
แต่ว่านายอนุชิตก็บอกว่า
คุณตำรวจไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดกล้องติดหน้ารถของเขาได้เลย
มันจะเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเขาขับมาเส้นทางไหนอย่างไร
แต่เรื่องเป่าแอลกอฮอล์เขาไม่ยอมให้เป่า

แต่ว่าเขาปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล์
ทีนี้รถของเขาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้ที่สพเมืองตราด
เอาคุณทีนี้พอพอปฏิเสธการตรวจเนี่ย
แม้ว่าทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับสพเมืองตราดเนี่ยนะคะ
สั่งการแล้วให้ตำรวจตามตัวนายอนุชิตมาสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจเลือดหาระดับแอลกอฮอล์

จนตอนนี้มันเที่ยงแล้วมันจะครบสิบสองชั่วโมงแล้วค่ะ
แต่ก็เบื้องต้นตั้งข้อหาไว้คือขับรถด้วยความประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียหาย
รวมทั้งขัดขืนการจับกลุ่มและตรวจวัดแอลกอฮอล์

ทีนี้ตัวพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะคุณผู้ชมยังอยู่ในการดูแลแพ
ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลเมืองตราดนะคะ
ตำรวจต้องเอาคลิปจากกล้องหน้ารถไปตรวจสอบชัดเจนนะครับ
ว่ารถกระบะสีบรอนคันนี้จริงเขาถอยหรือเขาจอดเรียบร้อยแล้ว